คุณผู้ชมครับตำรวจจับตัวผู้ชายหน้าตาดีหน้าตาดีมีดีกรีเป็นนักบิน
เป็นอดีตนักบินคือหลอกผู้หญิงนะครับเป็นสิบคนนะครับ
มีความสัมพันธ์กันแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วมีรายงานว่าย้ำนะว่าเป็นรายงานนะว่ามีการส่งขายในกลุ่มลับครับ
ตำรวจกองบังคับการหนึ่งสอทนะครับคุมตัวนายภัทรวิทย์อายุสามสิบแปดปี
และนายอัตภพลอายุสามสิบสามปี
ทั้งคู่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีกระทำอนาจารย์
หมินประมาทด้วยการโฆษณานำเข้าข้อมูลลักษณะลามกนะครับ
ถูกคุมตัวมาสอบสวนขยายผลที่กองประชาการสอท.
โดยนายพัทรวิทย์หนึ่งในผู้ต้องหานะครับเป็นอดีตนักบินสายการบินพาณิชย์ชื่อดัง
ใช้รูปลักษณ์ทางอาชีพหน้าตาตีสนิทกับผู้หญิง
แล้วนัดไปมีความสัมพันธ์ในโรงแรมแล้วถ่ายคลิปแล้วเอาไปขายต่อในกลุ่มออนไลน์ครับ
จนผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยนะครับเสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเก้า คน
ส่วนนายพัทรวิทย์นะครับให้การภาคเศษยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงเหล่านี้จริง
แต่ไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปเขาเนี่ยนัดฝ่ายหญิงผ่านกลุ่มออนไลน์
ที่มีนายอัธพลเป็นคนประสานงานย้ำว่าคดีนี้เขาเองก็เป็นผู้เสียหาย
เพราะถูกถ่ายคลิปเอาไปเผยแพร่ครับ ผมติดต่อผ่านคนที่ชื่อหนึ่งเนี่ยครับแล้วหนึ่งเขาก็จะเป็นคนธุระจัดหาให้คอยนัดแนะให้ผมก็เอาเงินให้เขาแล้วเขาก็จะเอาไปจ่ายให้โมเดลลิ่งหรือให้น้องผู้หญิงต่อนี่ผมไม่แน่ใจครับ คันละสองหมื่นเลยเหรอพี่ ครับสองถึงสามหมื่น สามหมื่น บางคนหกหมื่นก็มี ก็น่าจะมีคนแอบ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
เนื่องจากพบประวัติว่าเคยมีคนแจ้งความไว้ที่สนโครคราม
สพสำรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งผู้เสียหายระบุว่านัดเจอกับผู้ต้องหาผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
ซึ่งไม่สอดรับกับคำให้การที่อ้างว่าติดต่อผ่านคนกลาง
เหยื่อรายหนึ่งเปิดเผยข้อมูลผ่านโทรศัพท์กับตำรวจบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยนัดกันไปเพื่อมีความสัมพันธ์แต่ผิดสังเกต
ผิดสังเกตยังไงไอ้ห้องที่ไปข้าวของเยอะจังเลย
ผิดปกติคล้ายเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้
จึงเชื่อว่าทั้งสองคนอาจจะร่วมมือกันและทำเป็นขบวนการครับ
ศสัมพันธ์เราก็ไม่ได้ยินยอมให้เขาถ่ายคลิปนะคะหรือต่อให้จะมีผู้หญิงบางคนที่ยินยอม
อาจจะไปให้แฟนหรือคนรักถ่ายคลิปก็ตามอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีใครต้องการ ให้คลิปตัวเองหลุดออกไปสู่สาธารณชนนะคะ อยากให้แบบทางนักข่าวแล้วก็ประชาชนโฟกัสในส่วนของการที่มันเป็นคลิปหลุดมากกว่าที่จะมา
กัสในส่วนว่าเจอกันได้ยังไงมีความสัมพันธ์กันยังไง
เขามีการหล่อไหมใช้ความรัก
หรือว่าใช้อาชีพการงานมาเป็นตัวล่อลวงหรือเปล่า
ตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะคะ